อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับสามีทำร้ายภรรยา
คือมันมีภาพที่ทำให้เห็นว่าโอ้โหถูกทำร้ายแบบกลิ้งไปกลิ้งมาเลยอะ
เราตามให้นะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะโอ้โห คือนู่น
นอนกลิ้งอยู่นั่นนี่จะเข้าไปอีก เห็นไหม อันนี้เธอก็สู้นะ เธอ ก็สู้แต่ก็ ค่ะ อื ม

อีกคนก็พยายามช่วยห้ามกันอยู่แต่นี่โอ้โหไม่ยั้งเลยอะ
ปางตายนะฮะ นี่สามีกับภรรยานะครับ
สวมเสื้อนี่นอนแน่นิ่งไปแล้วนี่ บิดไปแล้วนี่โอ้โห
คือใครเห็นใครก็แบบ โอ้โหสงสารฮะ ค่ะ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะนี่นะฮะสุดท้ายผู้ชายคนนี้
ส่วนไหมนี่แบบลุกไม่ขึ้นเลยนะฮะนี่ เหมือนจะไปแต่ไม่ไปมาอีก
นี่คนนี้ก็พยายามช่วยห้ามช่วยกันกันอยู่ ฝ่ายหญิงลุกขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โหนี่ก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้ว ฝ่ายหญิงแทบลุกไม่ไหวอะพี่อุ๋ย
นี่ไหมก็นอนเลยอืม ส่วนคนนี้ก็เนี่ยฮะ
เขาก็พยายามกันพยายามห้ามสุดท้ายผู้ชายไปแล้วก็เลยมาดูใหม่ฮะ
อ่านี่ฮะโอ้โหคลิปนี้ถูกโพสต์โดยคนเจ็บนะฮะค่ะ
คุณไหมคุณเจ็บนะฮะแล้วคนก็แชร์กันเยอะเลย
พร้อมกับภาพของคนก่อเหตุก็คือสามีของไหม
นี่นี่ฮะสมมุติว่าชื่อเอ็มก็แล้วกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
ไหมหญิงสาวคนเจ็บเนี่ยโพสต์ ถึงที่มาของเหตุการณ์นี้
บอกว่าก่อนจะเกิดการทำร้ายกันเนี่ยเธอมีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วเราไปทำร้ายสามีก่อนสักพักผู้หญิงคนนั้นขับรถผ่านหน้าเรา
ก็เลยวิ่งไปที่หอพักของผู้หญิงคนนั้นเพื่อจะไปเคลียร์
แต่ผู้หญิงคนนั้นวิ่งขึ้นห้องไป พอเดินกลับออกมาสามีเนี่ย
คิดว่าเธอจะไปทำร้ายผู้หญิงคนนั้น ก็เป็นไปตามคลิป
อันนี้ไหมเขาบอกว่าอย่างนี้นะแล้วบอกด้วยว่าจะทำร้ายหรือไม่ทำเนี่ย
มันก็เป็นสิทธิ์ของเมียหลวงหรือเปล่าที่จะไปถามผู้หญิงอีกคนนึงที่มายุ่งกับสามี
ก่อนคลิปถูกทำร้ายเนี่ย ได้โพสต์บอกว่าผู้หญิงอีกคนกำลังตั้งท้อง
ส่วนเธอกับสามีมีลูกด้วยกันสองคน ทำแบบนี้เท่ากับไม่รับผิดชอบลูกเมีย
เธอเคยโพสต์เอาไว้ มีคนก็มาแสดงความเห็นกันเยอะนะฮะ
ให้กำลังใจก็มีสอบถามก็มีบางคนก็ถามว่าเธอทนได้ยังไงก็มี
เธอบอกว่าก็เพราะรักไงที่ผ่านมาถึงยอม
ส่วนตัวของคนก่อเหตุเนี่ยในเอ็มเนี่ยฝ่ายสามีเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊คเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับบอกเหนื่อยกับทุกอย่าง
ขอเข้าป่าหน่อยนะ อ้าวนี่อย่างนี้เลยนะฮะ อืม
แต่เพิ่งมีคลิปแบบโอ้โหใส่ใส่เมียไม่ยั้งเลยอะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตินะฮะติเนี่ยไปตามเรื่องนี้นะครับ
ไปที่หอพักของไหม ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดยี่สิบเจ็ดมีนาคม
วันที่เกิดเรื่องพบว่าหลังจากที่เอ็มเนี่ยทำร้ายไหมที่เป็นภรรยาแล้ว
ตอนประมาณสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนี่ฮะแต่เวลาในกล้องมันจะช้า
ช้ากว่าเวลาจริงชั่วโมงนึงนะ นี่นี่เอ็มนะฮะ ค่ะ
มานั่งอยู่ที่ร้านค้าหน้าหอพักของไหม ก่อนจะเดินเข้าไปในหอพัก
โดยมีเพื่อนของไหมเนี่ยตามขึ้นไปด้วย นี่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
หลังจากที่ทำร้ายไปแล้วนะ เข้ามานั่งอยู่ตรงนี้
ก่อนที่เพื่อนของไหมจะเดินลงมาจากหอพัก แล้วไปรับไหมที่ไปเย็บแผลอยู่ที่โรงพยาบาล
กลับมาที่หอพัก โดยเพื่อนเนี่ยต้องพยุงเดินมาเลย
นี่ไปโรงพยาบาลมา แล้วเพื่อนของไหมก็เดินลงมาจากหอพัก นะฮะ
ที่พยุงมาเนี่ย แล้วก็มานั่งพักตรงหน้าห้องเสมียนของหอพักอยู่พักหนึ่ง
คือเหมือนกับหมดแรง อาจจะเดินไม่ไหวแล้วหรือยังไง
นี่ฮะเหมือนจะเป็นลม ก่อนที่เพื่อนเนี่ย จะต้องช่วยกันพยุงอีกรอบนึง
พาเดินขึ้นไปบนหอพัก

แต่ว่าเอ็มนี่เขาขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้ว
เราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ตรงที่ไหมถูกทำร้ายเนี่ยที่ปากทางเข้าหอพักนะฮะ
แล้วนิตินิตินะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

เอ็มเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุไหมนะ
เมียของเขาโทรให้ออกไปเคลียร์ปัญหาที่หอพักที่ไหมพักอยู่
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้แล้วไหมเนี่ยทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยขี่รถจะพานุ่นที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
หนีออกไปจากไหมอันนี้เอ็มเขาอ้างอย่างนี้นะ
แต่ไหมเนี่ยตามมาหานุ่นที่หอพักของนุ่น
ซึ่งอยู่ห่างจากหอของไหมประมาณห้าร้อยเมตร
แต่ไม่เจอ มันก็มีจังหวะที่เอ็มเขาบอกเขาขี่รถ
ผ่านมาแล้วเจอกับไหมพอดีนะเห็นไหมเนี่ยเดินออกมาจากหอของนุ่น
แล้วตรงมาทำร้ายเขาก่อน ด้วยความเมาเขาก็เลยผลักแล้วก็ทำร้ายไหมตามคลิป
ซึ่งเขาบอกเขาจำไม่ได้หรอกว่าทำอะไรยังไงทำไปกี่ครั้งบ้าง
เขาบอกเขาเมา จากนั้นเนี่ยเขาก็ไปพานุ่นเนี่ยกลับเข้าห้อง
แล้วย้อนกลับมาดูไหมที่หอพัก
จากนั้นอีกสักพักนึงเขาก็กลับมาอยู่กับนุ่น
นี่เขาอยู่ห่างกันห้าร้อยเมตรนะคุณเขมสอน ค่ะ
นุ่นกับไหมเนี่ยอยู่หอพักห่างกันห้าร้อยเมตร
เอาเป็นว่าเอ็มเขาบอกว่าผมขอโทษทุกคนกับสิ่งที่ผมทำลงไป
ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้วตอนนี้ตัดสินใจเลือกแล้ว
เขาบอกเขาเลือกที่เขาจะอยู่กับนุ่นฮะเอาเนี่ย
เขาบอกเขาจำไม่ได้หรอกผมทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย
ทีมข่าวของเรานี่ทำให้เห็นเลย ในภาพในกล้องวงจรปิด
ฉากต่อฉากเลยว่าคุณทำอะไรเขาไว้บ้างอะ

มีหยิบของหน้ารถปลาใส่ มีกระทืบมีเตะที่หัว
เขาบอกเขาเมาโอ้โหเอาเป็นว่าตอนนี้เขาบอกเขาเลือกนุ่น

ก็ตอนนี้นุ่นน่าห่วงที่สุดเนื่องจากนุ่นกำลังท้องอยู่
แล้วเวลาไปอยู่กับไหมเนี่ยโอ้โหเขาไม่อยากไปอยู่แล้ว
อยู่ทีไรมีปัญหากันแบบมันหลายเรื่องเหลือเกิน
ติก็ถามว่าเอ้าก็ไหมเขาก็มีลูกกับเอ็มตั้งสองคนไม่ใช่เหรอ
เขาบอกเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขารับผิดชอบลูกสองคนที่เกิดกับไหมนะ
ส่วนที่ว่าทำไมถึงไปรู้จักกับนุ่นเนี่ยไปโอ้โหไปเจอกัน
จนแบบตั้งทงตั้งท้องเนี่ยเอ็มบอกว่าก็เพราะว่า
ใกล้ชิดกันทำงานที่เดียวกัน แล้วมันก็เหมือนกับว่าเลยเถิดไป
ช่วงที่ตัวของไหมเนี่ยเขากลับไปคลอดลูกที่บ้าน
ทำอะไรไปบ้างครับ ก็ต่อยครับแล้วก็เตะซ้ำครับผมก็ เมาเลยพี่แบบน้องผมห้ามมาอยู่ก็ดูคลิปอยู่พี่ แล้วก็แล้วตอนนั้นเราไม่กลัวเขาจะอันนั้นก็อันนี้ก็
ผมก็คิดที่มันมันพูดไงพี่มันมันหลุดหรือพี่มันหลุดไป
แล้วครับผมผมก็ก็ทำไมผมก็ต้องขอโทษทุกคนเลยพี่ผมมันพลาดไปแล้วครับ
สมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเอาเราคุยกับนุ่นด้วยนะฮะ

นุ่นที่เอ็มเขาบอกเขาจะเขาเลือกแล้วเขาจะอยู่กับนุ่นน่ะ
ก็ถามนุ่นว่าเออแหมถามจริงเถอะ
ไม่รู้เหรอว่าเอ็มเขามีลูกมีเมียแล้ว

คือถ้าจุดเริ่มต้นมันไม่เกิดมันก็ไม่บานปลาย

นุ่นเธอบอกว่าเธอไม่รู้จริงว่าเอ็มเนี่ยมีเมียมีลูกแล้ว
มารู้ตอนที่เธอก็ตั้งท้องแล้ว
ก็ยังบอกกับเอ็มว่าไม่เป็นไร
รับผิดชอบแค่เรื่องเด็กในท้องก็เถอะก็พอ
แล้วเธอก็เคลียร์กับไหมเมียของเอ็มแล้ว
แต่สุดท้ายมันก็ยังมีปัญหากันอีก
นุ่นเนี่ยอ้างว่าไหมเนี่ยเคยส่งข้อความมาขู่ว่าจะฆ่าเธอด้วยนะฮะ
แล้วก็ส่งข้อความมาด่าทอด้วย
แต่เธอขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะแย่งสามีใคร
แล้วต่อไปนี้เนี่ยถ้าเอ็มจะไปมีผู้หญิงอะไรคนอื่นอีกเธอก็ไม่สน
เอาเป็นว่าเธอเนี่ยจะขออยู่ดูแลลูกที่อยู่ในท้องก็แล้วกัน

ส่วนทางฝั่งไหมนะฮะวันนี้คุณติก็พยายามไปหา
พยายามจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีแรกก็ยังนัดหมายกันอยู่
แต่ว่าล่าสุดเธอบอกว่าเธอต้องรีบเดินทางกลับต่างจังหวัด
แล้วก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกัน
ขอกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้ว

ตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วให้ไปเจรจากลายเกลี่ยกันที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
เนื่องจากเป็นความรุนแรงในครอบครัว
ก็ตกลงกันไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยล่าสุด
มันถึงมีการเอาคลิปออกมาเผยแพร่ แล้วก็ให้ข้อมูลกัน
มันก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาค่ะทางสพมสมุทรสาครเนี่ยยืนยันกับเราว่า
ความจริงเนี่ย พอได้รับแจ้งเหตุก็ไม่ได้เพิกเฉย ค่ะ
ก็ไปแล้วก็เรียกทั้งสองฝั่งเนี่ยความจริงทั้งสามน่ะ
มาคุยมาเจรจากลายเกลี่ยมีพมมีศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยเข้ามาดูแลให้แล้ว
ส่วนทางเอ็มเขาบอกเขาเลือกอยู่กับนุ่น ส่วนไหมบอกว่าตอนนี้ขอกลับไปอยู่ต่างจังหวัด อืม
ค่ะ คุณผู้ชมคะ